มีคลิปหนึ่งอยากให้ดูกันอย่างถ้วนทั่ว
เป็นคลิปที่เจ้าของเนี่ยเขาแชร์กันเองเลยนะคะ
เป็นเรื่องของการใช้รถใช้ถนนค่ะ
แล้วเจ้าของคลิปตั้งคำถามว่าคิดว่ารวยแล้วทำแบบนี้ได้เหรอ

แล้วปรากฏว่าก็มีการบีบแตรแล้วค่ะลักษณะคือเตือน
แต่คนขับรถเบนท์นะคะหัวร้อนขึ้นมาในบัตรดนพอได้ยินเสียงแตร

แล้วก็เบรกตั้งใจให้รถเจ้าของคลิปเนี่ยชน

ไงตาม ตาม วิรวย
อ่ะเห็นไหม

เราปะเนี่ย อืม

คนรวยเขาทำอย่างนี้ ช่วยดูหน่อยจ้า ลงแล้วแม่มันลงแล้ว เอาเลย ป้ายทะเบียนอูนิสันมาร์ทไงดูคนรวยทำ
คือขับขับขับเบรกเบรกขับขับเบรกเบรก

คือลักษณะคือตั้งใจนั่นแหละ

จะให้คันที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
ชนท้ายเจ้าของคลิปเนี่ย

ดูคนรวยเขาทำทำแบบนี้ได้เหรอ

เอาคลิปนี้มาให้ดูจริงแล้วความยาวสักประมาณสี่นาที

ขับรถขับ รารวย น้ำ ใจดีที่สุด ช่วยดู หน่อยค่ะ ดู คนรวยเขาทำดิ